ดูเหตุการณ์ที่มันสืบเนื่องมาจากกรณีพิพาทแล้วก็วิวาดกันบนท้องถนนหน่อย
คือฝั่งที่เขาถูกทำร้ายเนี่ยตอนที่เจอคู่กรณีบนถนนนะ
เขาบอกเขาเจ็บหนักสาหัสถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็นัดเจรจากลายเกลี่ยกันมาครั้งสองครั้งวันนี้นัดมาเจอกันอีก
ฝั่งของคนเจ็บเขาบอกเขาเรียกเก้าล้านบาท
ในกรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับนี่คือผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
บนห้องสอบสวนชั้นสอง ของสนหลักสองนะครับ
เขาเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์นะครับ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเข้าตามลำตัว
ปั๊มหัวใจก็ปั๊มอยู่ยี่สิบนาทีแต่ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้
เขาเสียชีวิตบนโรงพักสอนอหลักสองเลยนะครับ
มีภรรยากับลูกสาวเขาอยู่แถวนั้นด้วยนะฮะลูกสาวอยู่แค่ขวบเดียวเองอะ
คือตอนที่มาเจรจากับคู่กรณีเนี่ยคือเขาก็เอาลูกเอาเมียมาด้วยมีทนายความมาด้วย
คือทั้งทั้งภรรยาและลูกสาวเองก็โอ้โหภรรยานี่แบบร้องไห้อย่างหนักนะ
หลังจากถูกสามีถูกยิงเสียชีวิต ลูกสาวเห็นแม่ร้องไห้ก็ร้องเหมือนกัน
แล้วก็พยายามเข้าไปกอดแม่ นี่ญาติญาติก็ต้องมาช่วยกันดึง

ลูกสาวเพิ่งขวบเดียวนะฮะ ก็คงยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
แต่ก็เห็นแม่ร้องไห้ ก็ร้องไห้นะฮะ กอดแม่อยู่ตรงนี้นะครับ
มีคนเจ็บอีกคนนึงนะครับ นอกจากจะเสียชีวิตหนึ่งเนี่ย
มีเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคือนายอนุสรวิชาธร ซึ่งเป็นทนายความของนายคมสรรผู้ตาย
ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าแผ่นหลังสามนัดนะครับบาดเจ็บสาหัสนี่ฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราชบางแคไปนะครับ ส่วนในห้องพนักงานสอบสวนที่เกิดเหตุ
ซึ่งอยู่บนชั้นสองของสอนอหลักสอง มีกระสุนปืนนะฮะ
เป็นปลอกกระสุนปืนนี่เกลื่อนพื้นเลยแปดปลอกด้วยกัน ก็เข้านายคมสันผู้ตายไปห้านัดนะฮะ
ส่วนทนายความของเขาก็โดนไปสามนัดนี่แปดปลอกนะครับแปดนัดรวมสองคน
คนที่ก่อเหตุคือคู่กรณีที่มีเรื่องพิพาท ทะเลาะวิวาทกับนายคมสรร
นี่ฮะซ้ายมือนะครับ นายพีรสิน กุลชุติสินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชื่อเล่นชื่อพี
เขามีอาชีพเป็นพ่อค้าขับรถส่งพริกแล้วก็สินค้าทางการเกษตร
หลังจากยิงเขาเจ็บแล้วก็ตายแล้วก็แล้วก็หลบหนีไปนะครับ
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุขับกระบะตู้ทึบเนี่ยหนีไป
เป็นโตโยต้ารุ่นรีโวสีขาวไม่ทราบทะเบียน เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะหนีกลับไปแถวที่พักของตัวเอง
พระรามสองนะฮะ ตอนนั้นก็ต้องไล่ติดตามจับกลุ่มตัว
เราก็ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
หลังจากก่อเหตุแล้วนะครับนี่นายพีรสินนะฮะวิ่งลงมา
ที่เราชี้ลูกศรเอาไว้นะครับนี่ฮะเปิดประตูรถกระบะตู้ทึบ
นั่นภรรยาของเขา แล้วก็ขับรถออกไปด้วยกัน
คือจะเห็นว่ามีคนวิ่งนำหน้านายพีรสินอยู่คนหนึ่งอะ
เสื้อขาวๆเนี่ยฮะ คาดว่าเป็นทนายความของนายพีรศิลป์นะฮะ
ความของคนก่อเหตุ ก็คงจะเห็นว่ามีการยิงกันขึ้นก็วิ่งเหมือนกันนี่ฮะ
วิ่งไปขึ้นรถเบนท์แล้วก็ขับออกไป นี่หลังจากเกิดเหตุนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้ข้อมูลถึงสาเหตุในการยิงกันในครั้งนี้นะครับ
มันย้อนไปนู่นนะครับทุกผู้ชมครับเย็นยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
เย็นวันนั้นนายพีรสินมือยิงเนี่ยขับรถกระบะ
จะกลับบ้านพักหลังจากไปรับพริกมา ที่ถนนเพชรเกษมย่านหลักสอง
ขับมาเลนขวาสุดระหว่างซอยเพชรเกษมเก้าสิบถึงเก้าสิบสอง
ขับมาประกบอยู่ทางฝั่งซ้าย แล้วเปิดกระจกแล้วก็เครื่องขวด
ใส่รถของนายพีรสิน ซึ่งก็ยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่า
เครื่องกันเพราะอะไร หรือก่อนหน้านี้จะไปเจอกันตรงไหนอะไรยังไงมา ค่ะ
เอาเป็นว่าเครื่องขวดใส่รถนายพีรสินเนี่ยนายพีรสินเขาก็จอดรถเลย
แล้วก็เปิดกระจกฝั่งคนนั่งนะเพราะว่าเขาอยู่เลนขวาไง
เลยเปิดกระจกฝั่งคนนั่งข้างเนี่ยแล้วก็ตะโกนถามว่าทำแบบนี้ทำไม
แล้วก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปนี่คลิปเหตุการณ์ในวันนั้นเห็นไหม ค่ะ
รถของพีรสินมือยิงเนี่ยเขาอยู่ฝั่งขวากระบะตู้ทึบ
รถของคมสรรผู้ตายเนี่ยนี่รถเก่งเนี่ยฮะเขาเครื่องขวดใส่ก็จอด
ถามกันอยู่กลางถนนเนี่ยฮะ แล้วใช้มือถือถ่ายคลิปด้วยนะครับ
พอนายคมสรรเห็นก็เลยใช้ขวดเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย
เครื่องใส่นายพีรสินอีกทีนึงทีนี้เนี่ยไปโดนมือถือนายพีรสิน
ตกพื้นพอดีนะฮะหล่นลงไปพังเสียหาย นายพีรศิลป์ก็เห็นท่าไม่ดี
เอื้อมมือไปตอนนั้นก็ปิดกระจกรถจะขับหนี
แต่นายคมสรรลงจากรถมาพร้อมกับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึง
มากระชากมือถือกระชากตัวนายพีรสินออกมาจากรถนะฮะ
คือแล้วก็มีการลุมทำร้ายกันเนี่ยเหมือนกับที่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วทางฝั่งของนายคมสรรเนี่ยเขาใช้สนับมือด้วยนะครับ
ชกเข้าไปที่ใบหน้าหลายครั้งจนนายพิรสินเนี่ยเจ็บหนัก
ระหว่างนั้นทางชาวบ้านกับกู้ภัยเขาก็มารองับเหตุ
นี่คือนายพิรสินมือยิงในวันนั้นนะครับยี่สิบเจ็ดกันยายน ค่ะ
เขาบอกถูกใส่สนับมือชกด้วยนะกู้ภัยมาพลเมืองดีมาตำรวจมาก็พาเขา
ส่งโรงพยาบาลนะครับอาการบาดเจ็บในวันนั้นดั้งจมูกหัก
ฟันหักสามซี่ เบ้าตาบวมปิดทั้งสองข้าง
มีเลือดออกที่ตาทั้งสองข้างเรียกว่าอาการหนักอาการสาหัส
หลังจากเกิดเหตุนะเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวไปนะครับ
ญาติของนายพิรสินก็โพสต์ข้อความถางพาน
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ นี่ฮะเห็นไหมฮะ คลิปในวันนั้นนะครับ
อันนี้นายคมสรรนะที่อยู่ในรถเก่งนะสีเทาดำเนี่ย
ที่เปิดกระจกกันคลิปของนายพิรสินเองที่ถ่ายคลิปไว้ในตอนแรกด้วย
นี่นะฮะ ที่ว่าอยู่ดีเอาขวดมาเครื่องรถเขาก่อนเนี่ยนี่ฮะ
คือญาติเขาก็โพสต์คลิปเพื่อตามหาคนก่อเหตุ
แล้วก็ตามจนเจอ ว่าอ๋อนี่คือนายคมสรรนี่เอง
จากนั้นก็เลยมีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็นัดมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
ไกลเกลี่ยกันมาสองครั้งยังตกลงกันไม่ได้
จนกระทั่งถึงวันนี้ครับสิบหกธันวาคม
พนักงานสอบสวนสนหลักสองนัดคู่กรณีมาเจรจากลายเกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องของการชดใช้ค่าสินไหมค่าเสียหายอะไรต่างนานา
รวมทั้งเรื่องการทำร้ายร่างกายกรณีรถเฉียวชนกันมือถือตกเสียหายอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
ซึ่งนายพิรสินเนี่ยมือยิงเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายทั้งหมดเก้าล้านบาท
เขาเรียกเป็นเงินเก้าล้านบาท คือตอนที่มาคุยกันในวันนี้เนี่ย
ทางนายพิรสินเนี่ยเขาก็ยังยืนยันต่อหน้าพนักงานสอบสวนว่า
เขาต้องการเก้าล้านบาทค่ะแต่นายคมสรรเขาก็ยืนยันว่า
เขาไม่สามารถหาเงินมาให้ได้จำนวนเก้าล้านเขาไม่มีหรอกเขาชดใช้ให้ไม่ได้เก้าล้าน
ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอน ก็คือสรุปสำนวนส่งฟ้องต่อสาร
ค่ะเดี๋ยวสารท่านจะตัดสินเองว่าต้องชดใช้เท่าไหร่อะไรอย่างไร
นายพิรสินตอนนั้นก็เลยออกไปอยู่นอกห้องสอบสวนอยู่พักหนึ่ง
ทำท่าเหมือนกับจะไปสงบสติอารมณ์ แล้วอยู่ดีดีเนี่ย
เดินกลับเข้ามาหานายคมสรรคู่กรณีที่อยู่กับทนายความ
อยู่ที่หน้าโต๊ะพนักงานสอบสวน พร้อมกับตะโกนขึ้นมาว่า
แล้วมึงมาทำกูทำไม ตะโกนถามนายคมสรร
จากนั้นก็ยกมือไหว้พันตำรวจโทกิจสนะที่เป็นเจ้าของคดี
พร้อมกับพูดว่าผมขอโทษนะครับ แล้วก็ชักปืนขึ้นมาจากกระเป๋าสะพาย
ยิงใส่คู่กรณีกับทนายความเข้าไปแปดนัดฮะ กระสุนเข้านายคมสรรนี่ห้านัด
เสียชีวิตในห้องพนักงานสอบสวนเข้าทนายความไปอีกสามนัดบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งในห้องเนี่ยมีภรรยาของนายคมสรรคู่กรณีกับลูกสาวอายุหนึ่งขวบอยู่ด้วย
หลังจากนั้นนายพิรสินก็วิ่งลงไปจากโรงพัก แล้วก็ไปขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
นี่ฮะ ส่วนเหตุทะเลาะวิวาทต้นทาง ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
มีทั้งคลิปของนายพิรสินเองที่เขาถ่ายตอนที่ยังอยู่บนรถกันแล้วก็ตอนที่กระชากถูกกระชากลงมาจากรถ
แล้วก็ถูกลุมทำร้ายกลางถนนเนี่ยที่มีชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ค่ะแต่มันก็เกิดคำถามเยอะนะคะด้วยความที่จุดเกิดเหตุมันคือโรงพัก
บนโรงพักต่อหน้าตำรวจ ให้พกปืนเข้าไปในโรงพักเพื่อไปไกล่เกลี่ยเนี่ยนะ
เออนั่นน่ะสิ แล้วปล่อยให้วิ่งออกมาขึ้นรถแล้วขับออกไปอีกเนี่ยนะ
ปล่อยให้หนีไปอีกเหรอ แต่คุณผู้ชมคะเมื่อตอนเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
ตำรวจเจอตัวนายพีรสินมือยิงค่ะเดินอยู่หน้าบ้านแถวแถวบางขุนเทียน
นี่นะคะ ก็เลยควบคุมตัวพาไปที่กองบังคับการตำรวจนครบาลเก้า
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
เป็นคนสอบปากคำถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุนี้ค่ะ นี่นะคะควบคุมตัวไปแล้ว
ทีนี้ลูกพี่ลูกน้องของผู้เสียชีวิตนางสาวจันพัดศรอายุสามสิบเอ็ด
ไปที่สอนอหลักสอง แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะโดยบอกว่า คือพี่เขาอะ
เล่าให้ฟัง ตอนรถเฉียวชนกับนายพีรสิน ตอนนั้นยอมรับว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้
ก็เลยทำร้ายร่างกายจนนายพีรสินบาดเจ็บ แต่เหตุการณ์มันไม่ได้ใหญ่โตอะไร
นายพีรสินไม่มาไกล่เกลี่ยตามที่ตำรวจนัดด้วยซ้ำ แล้วก็เลยนัดวันนี้
ทีนี้เธอก็เลยบอกว่าสิ่งที่ติดใจสงสัยก็คือ
ทำไมปล่อยนายพิรสินพกปืนขึ้นโรงพัก
คือนัดมาไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีทำไมปล่อยให้พกปืนขึ้นไป
คือบนโรงพักมันควรจะมีแค่ตำรวจเท่านั้นใช่ไหมที่มีปืนได้
ทำไมไม่ตรวจสอบเรื่องของอาวุธก่อน
คือหลังก่อเหตุทำไมปล่อยให้วิ่งหนีออกไปขึ้นรถแล้วขับออกไปหน้าตาเฉย
ทั้งทั้งที่ซอยทางเข้าออกเนี่ยมันแคบ แต่หนีไปแบบง่ายๆเลย

คือเธอก็ พยายามจะ บอกว่าตัวผู้เสียชีวิตเองก่อนหน้านี้เขาก็ ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะการหอพักในกรุงเทพเช่นสาเหตุ
คำถามต่อไปคือว่าทำกลางสอนอชั้นสองค่ะ
ชั้นสองนะคะตำรวจไม่ได้ยินเสียงปืน
เหรอคะ หรือว่ายังไงคะ
หนูไม่รู้อะไรทั้งนั้นหนูรู้แค่ว่าพี่ชายหนูเสียชีวิต
กลางโรงพักในกรุงเทพหนูรู้แค่นี้

ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน
ไม่ได้มีอลิกันก็คือมีอุบัติเหตุ
ทีนี้ค่ะคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับทนายอาสาประจำสนหลักสองทนายวิทย์สุทน
เล่าให้ฟังว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยสังเกตเห็นรถกระบะตู้ทึบ
ด้านหลังสีบรอนเทาขับมาพร้อมกับรถเบ้นสีดำมาจอด

หลังจากนั้นเขาก็นั่งกินข้าวอยู่ข้างอาคาร
ได้ยินเสียงปืนประมาณแปดนัด ก็เนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะเห็นคนวิ่งลงมาจากชั้นสองจังหวะนั้นมีคนตะโกนบอกให้หลบเขาก็หลบกลัวจะโดนลูกหลงคนที่ก่อเหตุวิ่งลงมา
นะคะก็คือคันที่เป็นกระบะตู้ทึบอะค่ะ

ตามด้วยรถเบนท์ซึ่งเขาก็ไม่รู้รายละเอียดนะคะ
ไม่รู้เรื่องของการตรวจสอบอาวุธ
เพราะเอาจริงมันก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
บนโรงพักมาก่อนค่ะ
สักพักหนึ่งกำลังคุยกับผู้ที่มาปรึกษา

เท่าที่ผมนับดูนี่ประมาณแปดถึงเก้านัดนะครับ
ได้ยินเสียงบางคนเขาว่าสี่นัดผมว่าไม่ใช่

บางคนก็ว่าเสียงประทัดผมว่าไม่ใช่สักพักหนึ่งก็
มีเสียงเด็กตัวเล็กร้องไห้จ้าเลย

ก็เลยทราบว่ามีการ ยิงกันนะครับที่บนชั้นชั้นบนนะครับชั้นบน
ของสอนอ ค่ะ ชั้นสองนั่นเป็นห้องอะไร
ตรงนั้นจะเป็นห้องน่าจะเป็นห้อง พวกพี่ๆพนักงานสอบสวน พักและก็ทำงานนะครับผม
แต่ก็ตามไปจับจนได้แล้วนะฮะสำหรับคนก่อเหตุนะครับ
ทุกผู้ชมครับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึงก็คือภรรยาของผู้ตายนะครับ
นางสาวปภาดาอายุสามสิบสองปีนะครับ
เธอเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเสื้อสีเทานะครับคุณจ๋าแจ่มสีบอกว่า
เธอเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยภรรยาของนายพิรสินมือยิง
ได้พูดกับสามีเธอว่าตั้งแต่เกิดเหตุมานี่ไม่เคยได้ยินคำขอโทษเลยนะ
สามีเธอก็ได้กล่าวคำขอโทษไป แต่หลังจากนั้นกลับถูกจ่อยิงแบบประชิดเลยนะครับ
ส่วนทนายความก็โดนยิงไปด้วย ซึ่งทนายความของฝั่งผู้ก่อเหตุ
ตอนที่มีการเจรจากันเนี่ย ได้แจ้ง มูลค่าความเสียหายมา
บอกว่าคิดเป็นเงินเนี่ยเก้าล้านกว่าบาท ซึ่งตัวเธอกับสามีมองว่ามันมากเกินไป ค่ะ
มันเป็นตัวเลขที่แบบพวกเธอก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน
ครอบครัวสามีก็ทำงานอยู่คนเดียวจะเอาเงินที่ไหนมาให้เป็นเงินเก้าล้าน
ช่วงที่เกิดเหตุ มีตำรวจอยู่ที่ชั้นล่างของสอนอเนี่ย
มีอยู่หลายคนแต่บนชั้นสองซึ่งเป็นห้องของพนักงานสอบสวน
เรียกมาเจรจากลายเกลี่ยกันมีตำรวจอยู่แค่คนเดียวเท่านั้น
แล้วที่ผ่านมาตำรวจได้เรียกสามีของเธอกับคู่กรณี
เจรจากลายเกลี่ยกันหลายรอบแล้วสามีมาตามนัดทุกครั้ง
เพราะอยากให้จบเรื่องแต่ฝั่งของนายพิรสินคนก่อเหตุนั่นแหละ
คนก่อเหตุยิงในวันนี้เนี่ย กลับประวิงเวลาไม่เคยมาไกล่เกลี่ยเลย
เหมือนไม่อยากให้เรื่องจบเธอขอตั้งคำถามไปยังตำรวจว่า
ทำไมคนก่อเหตุ ถึงพกปืนขึ้นมาบนโรงพักบนห้องพนักงานสอบสวนได้
แฟนเขาโมโหไม่พอใจอยู่แล้วเพราะว่าเขา คือตำรวจเขาไม่ได้ เข้าข้าง

เขารู้สึกอะไรหรืออะไรแต่
ฝั่งหนูคือพูดความจริงทุกอย่าง
หนูให้ความร่วมมือโดยการมาตามนัดที่ตำรวจนัดทุกครั้ง

ก็ให้ปากคำไปปกติคือทุกอย่างคือปกติตำรวจนัดก็มามาก็มา
นัดกี่ครั้งก็มามาตลอดใจ
ไม่มันสาดปืนไปทางนั้นอะเหมือนเหมือนพี่ทนายเขาโดนลูกหลงอะเพราะว่ามันเท่าที่หันไปเห็นคือมันเจาะอยู่ที่แฟนหนูแล้ว

จอด คือแค่เนี้ย
เนี่ย นาทีนั้นตำรวจได้มีการช่วยกันล้อมจับอะไรไหมคะ
ตำรวจคงงอยู่อะ ตำรวจน่าจะงง
ตำรวจตำรวจเยอะไหมครับในสอนอ
ข้างล่างเยอะแต่ข้างบนมีแค่คนเดียวแล้วก็น่าจะมีตรงห้องฝั่งนู้นอีก
ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับแม่ของผู้ตาย มาดูศพของลูกชายนะฮะ
คุณแม่ก็ร้องไห้อย่างหนัก แล้วก็บอกว่า เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยลูกชายไม่เคยเล่าให้ฟัง
เพราะไม่อยากให้แม่เนี่ยทุกข์ใจ แต่แม่เนี่ยติดใจคนก่อเหตุมากนะครับแล้วก็ติดใจตำรวจด้วยว่า ทำไมปล่อยคนร้ายเนี่ยหนีไปได้
หลังจากที่ก่อเหตุบนโรงพักแล้ว ส่วนวันแรกที่มีการไกล่เกลี่ยกันที่เคยนัดเจรจากันก่อนหน้านี้แม่บอกว่าเคยเตรียมหลักทรัพย์โฉนดที่ดินมาประกันตัวลูกชายแล้วนะครับ
แต่นายพีรสินนั่นแหละไม่ยอมมา
จนกระทั่งมาวันนี้เนี่ยอยู่ดีมาเรียกค่าเสียหายเก้าล้านบาท
ซึ่งแม่มองว่ามันมากเกินไปจะเอาจากไหนมาให้
มันคนหรือเดรัจฉานมาเกิดไอ้คนยิงอะ ใจมันทำด้วยอะไร แค่ขี่รถเฉียวกัน มันทำลูกแม่ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ลูกแม่ก็กำลังหาเงินมาประกันให้มันมาจ่ายมัน
แต่มันเรียกตั้งเก้าล้านมันทำได้ยังไงอะ
มันขับรถนะมันจะอ่อนน้อมถ่อมตนนะมัน
สมมุติใครจะแซงมันไม่เคยนี่นะ
มันไม่เคยมีนิสัยแบบว่าจะแซงไปก่อนหรืออะไร
แต่แม่ไม่รู้ว่ามันยังไง
ทีนี้ค่ะตัวนายเพียรสินมือยิงอะ
กับนักข่าวในลักษณะที่ว่าคล้ายกับว่า

สุดท้ายพ่อของนายพิรสินเดินทางเข้ามาช่วยพูดคุยเขาก็เลยยอมค่ะ
ยอมสอบปากคำคุณพ่อใส่เสื้อสีเหลืองๆนะคะ
สอบปากคำอยู่ได้สักชั่วโมงหนึ่ง
ตำรวจก็ส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนสนหลักสองเพื่อสอบปากคำเพิ่มอย่างละเอียด
ทีนี้ค่ะระหว่างส่งตัวขึ้นรถผู้ต้องหา
คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราพยายามจะถามถึงสาเหตุนะคะ
ว่าตอนที่ยิงเนี่ย มีสติครบถ้วนไหมเพราะอะไรที่เราถามแบบนี้
คือคุณจิรยุทธ์นักข่าวของเราบอกว่าคือได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่า
เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า นายพีรสินมือยิงป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ก็เลยถามแหละค่ะว่าตอนยิงเนี่ยมีสติครบไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวลองดูนะคะจังหวะตอนถามนายพีรสินตอบหรือไม่อย่างไร
พี่ครับตอนเราก่อเหตุเราตอนนั้นมีสติครบถ้วนไหมครับพี่ มีอะไรอยากจะขอโทษผู้เสียชีวิตไหม ตอนนั้นเรามีสติครบถ้วนไหมเราอยากจะขอโทษอะไร ผู้ตายไหม ทำไมเราถึงทำอะครับพี่
นายพิรสินก็ไม่ได้ตอบอะไรค่ะ ใช้เสื้อคลุมศีรษะ
แล้วก็เดินขึ้นรถไปนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
เรื่องป่วยโรคซึมเศร้าวันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ

วันนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาในลักษณะแบบนี้
ทีมข่าวของเราได้คุยกับภรรยาของนายพีรสินนะคะ
เขาก็ร้องไห้เสียใจเขาบอกว่าสาเหตุมันคือความเครียดค่ะ
สามีเครียดมากสามีถูกคู่กรณีทำร้าย
จนแบบโอ้โหตาเนี่ยเหมือนไม่สามารถกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิม
ที่ตาบวมปูดเนี่ยนะคะ ต้องรักษานานมากแล้วกลายเป็น ครับ
และภรรยายืนยันว่านายพิรสินสามีเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
ก็ต้องคุยกันในเรื่องของการเรียกค่าเสียหายเพื่อที่จะรักษา
เพราะว่าตามันต้องรักษาต่อเนื่องยาวก็เลยต้องเรียกค่าเสียหายเยอะอืม
ก็ไม่รู้ว่าสามีพกปืนมาตอนมาไกล่เกลี่ยมาเจรจาเรื่องค่าเสียหาย

รับผิดชอบตรงส่วนนี้ เพราะตาเขาก็จะใช้ได้อะ แล้วมันอีกคุณหมอก็บอกว่าอีกอีกกี่ปีอะกว่ามันจะกลับมา